แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเบ้นจากจังหวัดพิจิตรว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจมากน้อยเท่าไหร่นะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณยายคุณตาน้องเบ้นและรวมทั้งเด็ก

พร้อมไหมครับที่จะฟังคำตอบ

จากเรื่องวัดท่าหลวงครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าอะไร

น้องเบ้นเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถ้าถูกข้อแรกนะครับห้าพันบาทนะฮะ

เป็นตัวละครในรามเกียรเป็นโอรสของเท้ารัสเตียนและนางรัชดานะครับ
มีศักดิ์เป็นน้องแท้ของทศกัณฐ์มีหน้าและกายสีเขียว
เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากมีอาวุธร้ายประจำกาย
นั่นก็คือหอกโมคศักดิ์นั่นเอง
ครอบครัวน้องเบ้นตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ
รับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่ ห้าพัน
ตัวเล็กอะเขารู้เรื่องหมดเลยนะน้องเบสน่ะเห็นไหม
เขาก็ดีใจไปกับแม่เขาก็นั่งตบมือนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ข้อผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยต่อ

นะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง เก็บขยะครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ให้พับกล่องให้แบน แล้วมัด
มัดละสิบกล่องจำนวนสามมัดภายในเวลาสามนาที

เร็ว
เวลาเริ่มเดินไปแล้วนะฮะ
มาลุ้นกันว่าตาชัยทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

ระหว่างที่ทุกคนกอดกันอยู่นะ
ไอ้เจ้าตัวเล็กนะฮะน้องเบสยกมือพนมเลยอะ อีกข้อ อีกข้อเดียวนะนะขออะไรก็ได้นะ
ทำได้นะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจกัน
แล้วนี่คืออาชีพที่ครอบครัวของน้องเบ้นนะครับ

แล้วก็เป็นความรักที่พ่อกับลูกร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกัน
ฝ่าฟันภารกิจนี้ได้นะครับนี่คือน้ำตาแห่งความสุขนะฮะ
เรารู้เลยว่าเขาดีใจมากจริงนะครับคุณผู้ชม
ตาชัยมัดกล่องเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะสามมัดด้วยกัน
เราให้เวลาว่าสามนาทีแต่ตาทำไปใช้เวลาทั้งหมดนะฮะ
นาทีสามสิบวินาทีครับ

เวลาที่คนมันสู้ขึ้นมาจริงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมบางทีพละกำลังเนี่ย
จากการฮึดสู้มันมาจากไหนไม่รู้นะตาเนอะ

ตารู้ตัวไหมว่าตาดูมีกำลังมากเลย

นู่นก็ช่วยพ่อเหยียบกระทืบ
มัดนู่นนี่นั่นโถแม่คุณ
ช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจตรงนี้ถือว่าทำสำเร็จ
ทำไปได้สองข้อรับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
พร้อมที่จะฟังเฉลยข้อต่อไปไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง บึงสีไฟครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือรูปปั้นชะละวันตัวนี้

น้องบีมเลือกตอบตัวเลือกที่สาม สี่สิบเมตร

ผิด

จริงแล้วพญาชาลวันรูปปั้นตัวนี้นะครับมีความยาวทั้งหมดนะฮะ

รูปปั้นดังกล่าวถูกตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของบึงสีไฟ
จัดสร้างเป็นอาคารขนาดย่อม

และก็ยังเป็นรูปปั้นจราเข้ที่
ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยครับ
มาลุ้นกันต่อสำหรับข้อสุดท้ายนะครับ

จะสามารถพิชิตเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเรื่องสุดท้ายที่เหลือนี่ครับคุณผู้ชม
นั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
สติ๊กเกอร์การ์ตูนตัวใด
ไม่ได้ติดไว้ที่ลิ้นชักตู้วางโทรทัศน์ในบ้าน

ซึ่งคุณยายเรนูเลือกตอบตัวเลือกที่๓

แต่เรามาลุ้นเงินแสนได้กลับบ้านหรือไม่
เอาใจช่วยและลุ้นกันนะครับ
ถูก

ตัวเลือกที่ถูกนะครับคุณยายไม่ใช่ตัวเลือกที่๓

ลิงสีน้ำตาลครับ
เอาล่ะถือว่าได้มาใช้โอกาสกันแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ถือว่าทุกคนทำสุดความสามารถ
เงินทุนที่ไปต่อลมหายใจสำหรับครอบครัวน้องเบ้นในวันนี้นะครับ
รับไปอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ดีใจนะครับที่ครอบครัวของเรามาในวันนี้
ที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวของยายกับตานะ

วันนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยเรามีค่าเดินทางให้ต่างหาก
ค่าอาหารค่าเสียเวลาให้นะลูกนะ
เพราะว่าหนูจะได้นำเงินที่ได้จากรายการเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นห้าพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ดี
จะได้ไปใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
แล้ววันนี้เบ้นได้มาออกรายการใน
วันนี้หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างลูกไหนลองบอกสิ
ดีใจค่ะที่ได้มีเงินไปต่อทุนเพื่อที่จะขายของ
แต่ก็เสียใจอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้สำล้อ
คือความฝันอยากได้สำล้อเพื่อพาลูกไป ขายของด้วย
เพราะว่าสำล้อคันนี้มันมีความจำเป็นมากใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ แบบจะได้ขนของไปให้ลูกสบายค่ะ
ที่นงที่นอนก็ได้ขนพัดลงพัดลมไปด้วย

ผมเข้าใจนะครับว่าอาชีพนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ
ที่จะทำให้ครอบครัวนั้นมีรายได้แล้วก็รอดพ้นจากวิกฤต

ต้องการเพียงเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปทำมาหากิน
เพื่อที่จะให้ครอบครัวนั้นรอดพ้นจากวิกฤตในชีวิตให้ได้นะครับ
ผมขออนุญาตฝากคุณผู้ชมนะครับ
ขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวของน้องเบ้นจากจังหวัดพิจิตรไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้าและขอบคุณครอบครัวมากเลยนะครับที่มาในวันนี้ครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปู่ เรียกปู่ตามไอ้ตัวเล็กแล้วนะเขาเรียกปู่เขาเรียกปู่นะ

ครับ
เดี๋ยวเรียกไปเรียกมาผมเรียกพ่อมั่งปู่มั่งเข้าใจกันนะพ่อนะ

พี่ชัยทำอาชีพนี้มากี่ปี

เรียกพี่แล้วยิ้มยิ้มแป้นเลยอะ

เออชอบครับ ผมขอโทษนะ ล้อเล่นนะครับ ครับ